คุณผู้ชมครับฝนตกแบบนี้คนตีกอล์ฟเขาก็ไม่ไปตีใช่ไหม
ไปขโมยของร้านสะดวกซื้อครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเส้นบางๆระหว่างความสงสารกับเรื่องผิดกฎหมายฮะ
แล้วบ้านอยู่ไหนหนู บ้านอยู่ไหนลูก
บ้านอยู่ไหนครับ แล้วมามาใครอะ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากผู้หญิงคนนี้
ถูกตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาคุมตัวเอาไว้
คือเธอไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
ที่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ

ตำรวจไปถึงผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ฟูมฟายตีอกชกหัวอยู่ตลอดเวลา
จากการสอบถามผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าหนูเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกไม่มีใครมาออกรอบงานหนูน้อยงานหนูไม่มี
พองานหนูไม่มีเงินหนูน้อยไปด้วย
สามีหนูไม่ได้ทำงานหนูมีลูกสามคนอายุเท่าไหร่บ้าง
สี่ขวบแปดขวบสิบขวบกำลังกินทั้งนั้นเลย
เงินไม่พอใช้จ่ายครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนก่อเหตุเธอบอกเธอมีเงินติดตัวอยู่แปดสิบบาท
ตัดสินใจขโมยของขโมยอะไรบ้าง
ผงปรุงรสสามซอง ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท เอาไปทำอะไรอะ

แล้วเจออะไรอีกนะมือมือนั้นมือมือมือซ้ายนั่นอะไรนะบราวนี่ครับ
บราวนี่กล่องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเธอบอกอยากจะเอาไปให้ลูกกิน
รวมมูลค่าของที่เธอขโมย สามร้อยยี่สิบสอง บาท
ตอนแรกตำรวจพยายามไกล่เกลี่ยครับผู้ก่อเหตุ
หาเงินมาใช้เขาหาเงินมาใช้ร้านสะดวกซื้อ
แต่คุณผู้ชมครับกฎหมายก็คือกฎหมาย
ทางร้านยืนยันจะดำเนินคดีเพราะเป็นนโยบายของบริษัทครับ
ล่าสุดครับตำรวจสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติม
เธอบอกเธอเสียใจเหลือเกินที่ทำแบบนี้ลงไป
แต่เธอก็ยอมรับอีกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำ
ก่อนหน้านี้เธอขโมยนมไปให้ลูกกินแต่ไม่ถูกจับ
ตลอดทั้งคืนที่เจ็บช้ำกว่า
ก็คือสามีไม่มาเยี่ยมเลยคุณวราพร

เป็นห่วงอะไรล่ะครับเป็นห่วงมอเตอร์ไซค์ฮะ

บอกถ้าออกจากเรือนจำไปได้ขอเจอแต่ลูก
แล้วเธอจะหอบความเจ็บช้ำกลับบ้านที่สุรินทร์ครับ
เคยเข้าเหรอ มีอะไรบ้าง
ให้เห็นหน้าลูกก่อนเดี๋ยวหนูกลับบ้านหนูที่สุรินทร์
ขอให้เจอหน้าลูกพอ
ถ้าเขาไม่ให้ลูกเราไปเราก็จะกลับไปอยู่ที่สุรินทร์
เราก็ค่อยเทียวไปเทียวมาหาเขาใช่ไหม
แต่เขาให้ถ้าเขาให้ลูกพี่จะห่อไปด้วย

อยากจะพูดอะไรกับเขาไหมเนี่ยสามีถ้าได้ยินอยู่

เลย ใช่เพราะคำแรกที่มันถามกับ
ที่มันรู้เรื่องมันก็ถามหาแต่รถมอไซค์
ผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยานะครับ

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ฮะลักทรัพย์
และจะนำตัวส่งฝากขังกับศาลในวันพรุ่งนี้
ขณะเดียวกันก็มีการประสานความช่วยเหลือไปที่
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ

คือลูกของผู้ต้องหาทั้งสามคนยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ขณะที่นายพานุวัฒน์กสิดิตนักสังคมสงเคราะห์
ระบุว่า พอพมประเมินดูแล้ว
ปู่ย่าของเด็กเนี่ยเลี้ยงได้ดูแลได้นะครับ
ทั้งชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของการศึกษา
แต่ถึงอย่างไรถ้าติดปัญหาอะไรประสานมาที่พม.